ดูเหตุการณ์ที่เด็กชายวัยสี่ขวบนะคะที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธค่ะ
จมน้ำเพราะว่าไปเล่นน้ำกับเพื่อนนะคะ
แล้วก็ทางครอบครัวก็ให้เจ้าหน้าที่ให้กู้ภัยช่วยกันตามหาแต่ยังไม่เจอ
แล้วคนที่หัวอกผู้ปกครองเนอะคุณพ่อเนี่ย

นี่คือคุณพ่อนะคะคุณพ่อชาลีแก้วดีอายุสามสิบค่ะ
เป็นคุณพ่อของเด็กชายวัยสี่ขวบนักเรียนชั้นอนุบาล
ในจังหวัดชายนาฏร้องไห้ตลอด
เพราะรู้ว่าลูกจมน้ำหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

ข้ามวันแล้วก็ยังไม่เจอนะคะยังไม่เจอร่าง
ญาติญาติก็ประสานขอความช่วยเหลือกู้ภัย
ร่วมกับตันยูจัดชุดนักประดาน้ำช่วยกันงมค้นหา

เพราะว่าเป็นช่วงที่มีการขุดทรายท้องแม่น้ำด้วยนะคะ
คุณพ่อบอกว่ามีลูกชายคนเดียว
เพิ่งเปิดเทอมไปโรงเรียนได้แค่สองวันค่ะคุณผู้ชม
ปกติลูกชายไม่เล่นน้ำนะคะ
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุรู้มาว่าลูกชายเปลี่ยนเสื้อผ้า
ออกมาเล่นกับเพื่อนแถวบ้านหลังจากกลับจากโรงเรียน
แล้วก็พากันไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ถอดรองเท้าแล้วก็ชวนกันเล่นน้ำค่ะ
คือค่อยเดินลงไปห่างจากตลิ่ง
เดินลงไปได้นิดเดียวคือพ่อบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าลูกเนี่ยนะ
เดินไปได้ห้าเก้าค่ะ ครับ ห้าเก้าลื่นจมเลย
เพื่อนก็ช่วยตามให้ผู้ใหญ่มาช่วยกันหน่อยแต่ช่วยไม่ทัน
เช้าวันนี้คุณพ่อกับย่าของน้องจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้เปิดทางพบร่างของน้องโอมนะคะลูกชายวัยสี่ขวบ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้ได้แต่ภาวนาขอให้เจอ
เจอยังไงก็ได้สภาพไหนก็ได้ขอให้เจอ
ถ้าแลกชีวิตกันได้พ่อพร้อมตายแทนลูกค่ะ
ร่าเริงแจ่มใสครับ ไม่ไม่เคยดื้อสนไม่ดื้อเลยไม่สนเลยครับ
คือเป็นที่รักของที่บ้าน ใช่ครับพูดครับตลอดครับ
ลูกมีอนาคตที่ดีกว่าเราอะครับผมรักลูกมากครับ
อยากให้ขึ้นมาหาพ่อไวๆครับ คิดถึงนะคิดถึงมากเลยครับตอนเนี้ย
นี่นะคะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
แต่ชาวบ้านบอกแบบนี้ค่ะคือเมื่อสิบปีก่อน
เคยมีผู้หญิงผมยาวคล้ายกับโดนอะไรเข้าสิง
พยายามจะว่ายน้ำข้ามฝั่ง แต่ว่ายถึงกลางแม่น้ำจมดิ่งหายไปเลยนะคะ
จนมีคนมาพบศพอยู่ริมตลิ่ง
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเด็กผู้ชายไปเล่นน้ำ
แล้วจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้านตั้งหลายคน
ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าหลายครั้งที่มีคนจมน้ำเสียชีวิต
นายชูชาติดีที่สุดอายุห้าสิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อน
ก็เคยไปหาปลาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจุดเดียวกันกับที่น้องโอมจมน้ำหายไปอะ
สักพักนึง เส้นทางที่แบบที่เดินน่ะนะรวมไปถึงที่ท้องฟ้านะมันแปลกมาก
คืออยู่ดีก็มืดมองอะไรไม่เห็นเลยเขาก็นึกถึงพระที่อุปชาให้ท่องบทสวด
แล้วท้องฟ้าก็ค่อยสว่างขึ้นสว่างขึ้นเขาก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมมันแปลก
รีบวิ่งกลับบ้านไม่หันกลับมามองข้างหลังเลยนะ
พอรุ่งเช้าไปทำบุญที่วัดจากนั้นไม่กล้าไปหาปลาตรงนั้นอีกเลยอะค่ะ
เพราะเชื่อว่าอาจจะเป็นผีพรายพยายามจะเหมือนกับชวนให้เขาลงไปในน้ำ
เอาเขาไปอยู่ด้วยอะค่ะเพราะอยู่ดีฟ้ามืดน้ำก็มืดคือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ไม่เห็นอะไรเลย แข็งใจเดินมา พอสักพัก มันจะโล่งหมดเลย แล้วข้ามบางมาได้ แล้วเข้าบ้านคิดเหมือนกันครับ ครับ ครับ คิดถึงอะไรครับตอนนั้น คุณพระ อืมพระที่ตัวเองนับถือนี่แหละ พระอะไรครับที่นับถือ ครับครับ คือที่บวชเรียนมาครับผมบวช มา อืม อ๋อก็นึกถึง พระคุณ พระอุปัชฌาย์อะไรเงี้ยเนาะ ใช่ไหมครับอืม ครับ ครับ ครับครับ
จนเป็นสว่างขึ้นมาเป็นทางขึ้นมา
ทางขึ้นมาเลยแล้วก็เข้าบ้านเลยเดินเข้าบ้าน
ยังไม่เจอนะคะร่างของน้องโอมเด็กชายวัยสี่ขวบ
ก็ต้องยุติการค้นหาชั่วคราวเดี๋ยวหากันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะ